เมา เมาหนักจริงๆ เชื่อป่ะ

เรียบร้อย ไม่ โอ้โห
ตอนแรกดูแล้วไม่ใช่การขี่มอเตอร์ไซค์แบบสลาลอมนะ

เถียง เห็นแบบนี้เมาอย่างเดียวจริงเหรอ?

หมู่เจ็ดตะบนบางบัวอำเภอบางประกง
หรือว่าเขาเป็นเจ้าของถนนเนาะเขาชื่อจรัญญานนท์หรือเปล่าเนี่ย หรือเปล่า เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับเจอมอเตอร์ไซค์คัน
ข้าวต้มบรรจบอ๋อแม่ชื่อร้านไงไปบรรจบกัน ตรงนั้น อ่านะครับถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกงตำบลท่าสะอ้านเหตุเกิด ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีดอมวิแคะนะว่าว่าบรรจบเออ เมาแล้วเหรอ
อันนี้ต้องเลิกกันเท่าไหร่ถึงจะถึงอาการนี้ อาจจะสตา
ตั้งแต่เที่ยง อ่านั่นแหละนะครับหลังจากสังเกตเห็น
นะครับผู้ชายคนนี้ขี่รถหวัดเสียวสายไปสายมาเมาแน่
ประสานตำรวจสพบางประกงให้สกัดจับเลยนะครับแล้วก็พลเมืองดี
พยายามขี่ตามไปนี่ฮะ
นี่ครับลงมาก็ยังโอ้โหเพ่นะทราบชื่อต่อมาคือ
นายชาตรีบุราคอนอายุสามสิบแปดปีนะครับมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง
หลังจากเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามจะคุมตัวไปโรงพัก
พี่น้ำแข็งพี่น้ำแข็งดีดไหมแบบนี้ดีดไหม
ก็ดูดีดนะคือเขาดีดตั้งแต่ขี่มอไซค์แล้วดอม
ที่แบบยกขงยกขา บางทีคนเมาก็เป็นแบบนี้
เออนี่แหละนะครับแต่เขาไม่ยอมไง
ลองฟังลองฟังลองฟัง ผิดผิดอะไรพี่ ครับนี่บุหรี่ของเรา
ถามก่อน คล้ายๆด้วยกันไหม ผมชอบนะผมก็
ตลกนะ เอ๊ะอะไรนะเมื่อกี้อะไร ผมชกนะ ผมชกนะ อ่านข่าว
แต่ตาพี่จะไปไหลรวมกันอยู่แล้ว ยิ้มหวาน
ลิ้นไม่มีแรงแล้วอะโอ้โหพี่แล้วพี่บอกไม่เมา

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะหลักฐานเสียบอยู่หน้ารถ
เอาคุมตัวไปโรงพักจบยังไม่จบ

พี่ก็เป่าไม่เต็มใจ

โอ้โหเธอสองคนนี่มาก่อนการจริง
จริง ร้อยเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หนึ่งศูนย์หนึ่ง

เพราะว่าบางคนบอกว่าเห็นทรงแบบนี้นี่เป่าไปมันจะทะลุสองร้อย สองร้อยกว่าหรือเปล่า